คือเวลาตำรวจไปจับพวกค้ายาเสพติดเนี่ย

หมอปลาจะไปจับคนที่หลอกทำพิธีแก้กรรม
ก็ต้องมีหน่วยล่อซื้อด้วยเหมือนกัน
ไปดูปฏิบัติการนี้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือมันเริ่มต้นมาจากได้รับการร้องเรียนจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่าคุณอ้อยสมมุติว่าชื่อคุณอ้อยก็แล้วกันนะคะ

บอกว่าที่หมู่บ้านของเธอมีผู้หญิงคนนึง
ห่มจีวรมีบาดพระแต่งกายเหมือนพระสงฆ์

บอกว่ามีวิชาเห็นมองเห็นผีแล้วสื่อกับวิญญาณได้

มีกรรมมีผีคอยตามต้องทำบุญสะดอกเคราะห์
ต้องต่อดวงชะตาด้วยการเอาเงินมาใส่บาทพระของตัวเอง
เนี่ยค่ะซึ่งครอบครัวของเธอเนี่ย
ก็เคยพาน้องไปหาผู้หญิงคนนี้
เพราะว่าน้องชายขับรถชนคนตาย
ก็เข้าแก๊ปเลยค่ะถูกทักว่ามีเคราะห์หนัก
มีวิญญาณคนตายตามอาฆาตอยู่ต้องรีบสะดอกเคราะห์

แต่ว่าเธอก็ต่อรองเหลือ สามหมื่น บาท
ให้เงินกับผู้หญิงคนนี้ไปทำพิธีสะดอกเคราะห
แล้วไปบวชเองไปบวชเองกับพระอุปชาแบบถูกต้อง

ทักน้องชายประจำเลยบอกว่ามีเคราะห์อื่นต้องสะดอกเคราะห์เพิ่ม
ทักบ่อยเข้าเริ่มรู้สึกแล้วว่าถูกหลอก
จะขอเงินคืนก็ได้คืนมาเหมือนกันนะคะ

แล้วบอกว่าที่เหลือทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อดวงชะตาไปหมดแล้วค่ะ
จากเราเนี่ยเขาเรียกเอาหรือเราเสนอให้อ่าหลวงตาบอกว่าเงินส่วนนี้ที่จะเอาจัดงานทั้งหมดต้องเอามาใส่

ค่ะ ถ้าไม่ใส่บาตรจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ไม่ได้ อ่าก็คือแล้วสิ่งเขาเรียกเงินจากเราแล้วเขาบอกว่าเขาจะทำพิธีสะเดาะสะเดาะเขาให้ แล้วเวลาสะเดาะเขาให้เนี่ย เราหายเราเราดีขึ้นไหม ค่ะ อืมไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยก็คือไม่สำเร็จอย่างที่เขาพูดถูกต้องไหม ค่ะ
แม่มันดูเหมือนจริงเหลือเกินนะคะทีมข่าวพอได้ข้อมูลตรงนี้ก็เลยประสานกับหมอปลาเลยค่ะ
มือปราบสัมภเวษีกับทนายภัยศาล
มีการส่งหน้าม้าเข้าไปล่อซื้อจากผู้หญิงคนนี้
หน้าม้าเข้าไปแล้วทำทีว่าเพิ่งแท้งลูกมา
ไม่สบายใจกลัววิญญาณจะตามมา
เห็นไหมครับคุณผู้ชมดูการแต่งกายนะคะ
นี่คือผู้หญิงนะคะแต่งกายเหมือนพระสงฆ์เลย
ผู้หญิงคนนี้บอกถ้าอย่างนั้นต้องทำบุญ
ต้องบวชพระรูปหนึ่งหนึ่งแสนบาท
หน้าม้าบอกเตรียมมาหมื่นเดียวเอง
ผู้หญิงคนนี้บอกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวโอนตามมาทีหลังก็ได้
นี่แหละค่ะเข้าแก๊ปได้หลักฐาน
จากนั้นทีมงานหมอปลาและนายภัยศาลเรืองฤทธิ
ก็พาสื่อเข้าไปจู่โจมทันทีนะคะ
นี่แหละค่ะคือเราจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้

แล้วถ้าไปดูข้างหลังเนี่ยก็มีภาพวาดของตัวเอง

ก็ยอมรับนะคะว่าไม่ได้บวชอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็รู้ด้วยว่าที่ทำไม่ถูกมันผิดกฎหมาย
แต่ว่าต้องการให้คนที่มีความทุกข์มาทำบุญแก้กรรม
และบอกว่าเงินส่วนใหญ่ก็จะเอาไปทำบุญ

เพราะว่ามีจิตของหลวงตามหาบัวมาอยู่กับตัวเอง

ในบ้านก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้ของพระภิกษุด้วยนะคะ

สะดอกเคราะห์เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ

เป็นภาพที่ขัดแย้งมากนะคะ
แต่งกายคล้ายพระสงฆ์แล้วสะพายกระเป๋าแบบ
เหมือนเวลาสะพายกระเป๋าท่าแบบนี้เลยนะคะ